ที่ยิงผู้ชายหาปลาสิบนัด

ตอนพายเรือจะกลับบ้านกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาครับเนี่ยฮะ

นี่แหละครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
เชิดศักดิ์วังน้อยอายุยี่สิบหกเขาเป็นคนหาปลาแล้วพายเรืออยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
จากวัดแดงธรรมชาติในตะบนไซม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
มุ่งหน้าสะพานพระนั่งเกล้าจะกลับบ้านแต่ระหว่างทางผู้ชายไม่ทราบชื่อพายเรือเข้ามา
หาในเชิดศักดิ์แล้วถามว่า มึงมาทำอะไรมาขโมยกุ้ง มาขโมยหอยหรือเปล่า
แล้วก็มีปากเสียงกันครับคุณผู้ชมแล้วผู้ชายคนดังกล่าวก็ชักปืนนะ
กระหน่ำยิงใส่นายเชิดศักดิ์ นายเชิดศักดิ์ตัดสินใจกระโดดลง
น้ำเจ้าพญาหนีก่อนว่ายน้ำหนีเข้าฝั่งครับรอดมาได้อย่างหุดหวิด
แต่แต่นายเชิดศักดิ์เนี่ยถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดห้านัด
ข้อศอกข้างขวาสองนัดข้อศอกข้างซ้ายหนึ่งนัด
ไหล่ขวาหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บสาหัสโอ้โหพี่เขาอึดจริง
ยังว่ายน้ำ โดนข้อศอกด้วยนะ ว่ายน้ำหนีด้วยนะ
ค่ะสติดีมาก ใช่ครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าครับ
ตอนนี้รอผ่าตัดเอากระสุนออก ป้ารัตนาศรีรุ่งนภาพรนะครับ
อายุหกสิบห้าปีเป็นเจ้าของร้านวุ้นพุงพลุ้ยนะฮะ
ผู้เหตุการณ์เล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยพนักงานร้านเนี่ย
ได้ยินเสียงคนพูดว่าจะยิงกราดให้หมดเลยนะครับ
จากนั้นก็ได้ยินเสียงดังคล้ายประทัดหรือว่าพลุเนี่ย
คือมีแสงคล้ายพลุด้วยนะประมาณ สี่ห้า ครั้ง
แล้วเห็นเรือลอยอยู่ในแม่น้ำแต่ไม่มีคนอยู่แล้วนะ
ผ่านไปสักพักได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ
ท่าน้ำใกล้กับร้านนี่แหละครับแล้วก็มาลอยคอเกาะบันไดอยู่ริมแม่น้ำ
เพิ่งมารู้ว่าอ๋อคนนี้แหละถูกยิงเนี่ยฮะตรงนี้ครับ
วุ้นอยู่หน้าบ้านปกติวันนั้นจะไม่ได้ทำ
อันนี้พอดีออเดอร์เข้ามาก็เลยให้ทำ ถ้าเขาถ้าเขาไม่ทำก็ตายอยู่ในน้ำ
แช่น้ำอยู่ในน้ำเกาะบันไดอยู่เกาะบันไดอยู่ค่ะ
แถวนี้ไม่มีใครเปิดไฟ
มีแต่บ้านเราบ้านเดียวที่เปิดไฟสว่างจ้าเลยเพราะเราทำบุญอยู่ค่ะ
เขาถึงได้มาแวะที่บ้านเรา อืม แล้วพอดีบันไดเราไม่มี อืม
มันไม่มีท่าแล้ว ไม่มีท่าน้ำบ้าน ไม่มีท่าเรือ
ก็เลยไปขึ้นทางนู้นนะ ขึ้นบ้านนู้น พันตำรวจเอก เมษนนนาขวัญนะครับ
ท่านผู้กำกับการสพรัฐนาธิเบศระบุว่านายเชิดศักดิ์ผู้บาดเจ็บนะ
ให้การบอกว่ารอบแรกโต้เถียงกับผู้ชายไม่ทราบชื่อนะถูกยิงก่อนนัดหนึ่ง
แล้วก็พายเรือหลบกระสุนไปที่กลางสุเหล่าท่าอิดผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
พายเรือกลับมาอีกรอบแต่รอบนี้นะเห็นผู้ชายไม่ทราบชื่อสองคนนะครับ
ก็ไล่ตามยิงอีกนะฮะตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ
ก็เลยไปตรวจสอบฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นสถานที่ราชการของกระทรวงพาณิชย์
คาดว่าน่าจะมีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้มั่งละนะ
ขโมยกุ้งขโมยปลาที่เลี้ยงไว้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวจะสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุ
ที่แท้จริงอีกครั้งและติดตามตัวคนยิงมาดำเนินคดีครับ